อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น

เพราะว่าคุณแม่คนนึงคือเอามีดมาจี้คอตัวเอง

ใช่ค่ะอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดเทศบาลที่เพชรบูรณ์เลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องการมาขอความเป็นธรรม
เพราะว่าลูกชายของฉันที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ย

ทั้งที่กำลังจะเรียนจบอีกไม่กี่เดือนแล้ว
คือลูกชายอยู่ปีสามปีสุดท้ายแล้ว

ตอนฝึกงานมีปัญหาอะไรกับครูไม่รู้อยู่

จะขอพบผู้ว่าคนเดียวเท่านั้น

ค่ะ ยังไม่เจอหนูต้องการเจอผู้ว่าคนเดียววันนี้หนูต้องการเจอผู้ว่าคนเดียวเนี่ยพี่เขาทำเรื่องให้ หนูมาตามเขาไม่มีรถคันนี้แหละหนูเช่ามา น้ำมันหนูซื้อมาหนูต้องการคลิปวิดีโอโรงเรียนหนูมีให้หมด หนูไม่ได้รับความเป็นธรรมจริง คุณแม่เข้าไปที่โรงพักก่อนได้ไหม ๆไม่ค่ะหนูต้องการพบผู้ว่า
ต้องการตอนนี้เลยหนูต้องการพบไม่เอาหนูไม่สนใจ
ไม่ค่ะไม่
อย่างนี้อย่างนี้มาเดี๋ยว
ไม่ค่ะไม่ไม่ ผมเนี่ย ไม่ค่ะไม่ อันนี้เป็นเลย
ไม่ค่ะไม่ฟังค่ะไม่ฟังหนูต้องหาครอบครัว

นี่แหละครับคุณป้าใช้มีดยาวเก้านิ้วปลายแหลมจี้คอตัวเองนะคุณนะ

แล้วก็ด้วยอารมณ์ของคุณป้าที่เหมือนถูกกดดันอย่างหนักเนี่ยนะครับ
ค่ะเธอคือนางตุ๊กตาเนี่ยนะคะเป็นแม่ของนักศึกษาปวช
ที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
แล้วเห็นไหมเธอยืนอยู่ข้างรถวอนโว้สีแดงนั่นน่ะ
ตรงนี้คุณเป็นบริเวณริมถนนเพชรเจริญที่เขตเทศบาลเมืองเพชรชบูรณ์
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณสักประมาณทุ่มหนึ่งของเมื่อวานนี้
แล้วมีลูกชายของเธออีกสามคนเนี่ยเอาจริงก็อยู่แถวนั้นเนี่ยนะคะ
ไม่ได้ไปไหนคือก็งงกับแม่คือตกใจเหมือนกัน
คือเหตุนี้พอคุณแม่ท่านนี้เอามีดจี้คอตัวเอง
แล้วก็ร้องขอจะพบผู้ว่าชาวบ้านก็เลยแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาตรวจสอบหน่อยตำรวจก็เลยต้องมาเกลี้ยกล่อมอยู่ตรงนี้นะครับ
คือชาวบ้านบอกว่ามาดูหน่อยเถอะผู้หญิงคนนี้คือเหมือนกับสติหลุดไปแล้ว
เธอน่าจะอัดอั้นน่าจะกดดันอะไรบางอย่างถึงให้ทำให้ทำแบบนี้
ทีนี้ค่ะนางตุ๊กตาเนี่ยนะพยายามย้ำเลยว่าต้องการจะพบผู้ว่าคนเดียวเท่านั้น
ผู้ว่าเนี่ยคือนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
พอตำรวจไปถึงก็พยายามที่จะพูดพยายามจะเกลี้ยกล่อมค่ะ
แต่ว่านางตุ๊กตาบอกว่าไม่เอาจะไม่วางอาวุธมีดนี้เด็ดขาด
จนกว่าผู้ว่าจะมารับเรื่องร้องเรียนจากฉันคือทนไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะ นะครับ
คือนางตุ๊กตาก็เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้เธอรู้สึกกดดันแบบนี้
ถึงต้องเอามีดจี้คอและขอความเป็นธรรมจากผู้ว่าราชการของจังหวัดเนี่ยนะครับ
เล่าสาเหตุแบบนี้บอกว่าลูกชายของเธอเรียนหนังสือ
อยู่ที่โรงเรียนอาชีวะเอกชนแห่งหนึ่งปีสามซึ่งเป็นปีสุดท้ายแล้ว
และกำลังอยู่ในช่วงของการฝึกงานในอู่รถแห่งหนึ่ง
มีอยู่วันหนึ่งลูกชายได้พูดว่าใครเป็นคนทำสีรถมันไม่สวยเลย
จากนั้นนะครับก็เลยมีเรื่องถกเถียงกับครูที่ดูแลอยู่ในขณะนั้น
และปรากฏว่าต่อมาโรงเรียนได้เรียกลูกชายของเธอ
ให้ไปขอโทษครูคนดังกล่าวแต่ครูคนดังกล่าวนะไม่รับคำขอโทษ
แล้วก็ชกทำร้ายร่างกายลูกชายของเธอจึงเกิดการชกต่อยกันขึ้น

แต่สุดท้ายลูกชายตนต้องกลายเป็นผู้ต้องหาเสียค่าปรับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
และผู้บริหารโรงเรียนแจ้งว่าไม่ต้องไปฝึกงานไม่ต้องไปเรียนหนังสืออีกแล้ว
ซึ่งก็หมายความว่าอะไรล่ะหมายความว่าลูกชายของเธอถูกไล่ออก

ตอนนี้เธอบอกว่ารู้สึกครับแค้นใจมากก็เลยเดินทางอยากจะมาพบผู้ว่า
แต่เมื่อมาถึงในเมืองตรงจุดเกิดเหตุน้ำมันรถมันหมด
ไปทางไหนก็ไปไม่ถูกรู้สึกสับสนและเครียดมาก
ไม่รู้จะทำยังไงกดดัน
ใช้มีดจี้คอตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตาย
และเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดช่วยเหลือนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้พอหลังจากที่เธอโวยวายอยู่อย่างนี้นะคะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมเนี่ยผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชม
ประมาณทุ่มครึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรชบูรณ์
คือนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์เนี่ยเดินทางมาถึงเลยค่ะ
แล้วพอนางตุ๊กตาเห็นว่าผู้ว่ามาถึงแล้ว
โอ้โห ร้องไห้เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพสิคะ
คือปล่อยโฮออกมาเลย วางมีดแล้วก็ก้มลงกราบที่พื้น

หนูไม่ได้รับความเป็นธรรมผู้ว่าช่วยหนูด้วย

ร้องขอความเป็นธรรมอยากให้ผู้ว่าช่วยเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะก็เนี่ยแล้วก็เล่าเหตุการณ์แบบที่คุณสืบสกุลเล่าเนี่ยให้ฟัง
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเครียดเหลือเกินเรื่องของการเสียค่าปรับ
กลัวไงถ้าเกิดว่าไม่มีเงินหนึ่งหมื่นไปเสียค่าปรับให้ลูกชาย

คือในคดีชกต่อยกับอาจารย์สารได้ตัดสินปรับทั้งสองฝ่าย
คนละหนึ่งหมื่นบาทตัวเธอเองต้องวิ่งหาเงินไปเสียค่าปรับให้ลูก
รถที่ตัดสินใจเช่ามาขับมาในเมืองจะมาหาผู้ว่าเนี่ยก็เช่ามานะ

ทีนี้ค่ะก็เลยมาร้องเรียนอยากให้ผู้ว่าช่วย
คือเธอบอกนะอยากให้ลูกฉันได้เรียน

เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดว่าให้ลูกได้เรียนที่เดิมอีก

ทีนี้เบื้องต้นนะคะทางผู้ว่าก็รับเรื่อง
แล้วก็เรียกทางผู้อำนวยการทางสถาบันอาชีวะมารับฟังปัญหานี้เลย
แล้วเดี๋ยวจะมีการหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เพื่อแก้ไขปัญหานี้อีกครั้งหนึ่ง

จะให้เรียนที่ใหม่ไหมหาที่เรียนให้ไหม
หรือจะเคลียร์ใจกันกับทางคุณครูที่สถาบัน

เพราะว่าผู้ว่าบอกเองว่าจะคุยกัน
แล้วก็จะหาข้อสรุปได้ในเมื่อคืนนี้
แต่ว่าเชื่อว่าทุกฝ่ายจะต้องไปหาบรือกันก่อน
แล้วก็จะต้องกลับมาบอกว่าจะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ
หลังจากนั้นผู้ว่าถึงจะเป็นผู้ตัดสินใจคนสุดท้ายนั่นเองนะครับ